ส่วนหมอกล้องนะคะก็ถือว่าเป็นคนบันเทิงน้ำดีอีกคนหนึ่งค่ะ
ที่เคยตั้งปณิธานว่าจะตั้งใจถวายงานรับใช้
เบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในฐานะข้าราชการของประชาชน
ตั้งปณิธานว่าจะเป็นแพทย์ทหารของพระราชา
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
เข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าหมอเหนื่อยเหรออะไรก็ตามเขาเหนื่อยดิพี่
เขาก็บอกสมัยนั้นน่ะมีคนหนึ่งเดินมามาทางเนี้ย นำพวกผมริ้วริ้วริ้วเลยแล้วก็ไม่บ่นสักคำคนคนนั้นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมันไม่ใช่แค่คำพูดที่เรามานั่งพูดกันตรงนี้แต่เราอยู่ในสถานที่จริงที่
ไอ้ที่ว่าลำบากเนี่ยผมว่ามันลำบากนะ ผมว่ามันถึงถึงมันไม่ได้ลำบากที่สุดเท่าที่เคยเจอ
แต่มันก็คือไม่ใช่สบายเลยอะ
พันตรีนายแพทย์สรวิทย์สุบุญ หรือหมอกล้อง เป็นหนึ่งในข้าราชการไทยสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ที่หลายคนมักเรียกติดปากว่าแพทย์ทหาร ได้บอกเล่าถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชีวิตเริ่มต้นในฐานะข้าราชการหนุ่มเปลี่ยนไปตลอดกาล โดยเหตุการณ์สำคัญนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งเจ้าตัวเดินทางไปยังหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ สมัยเริ่มเข้ารับราชการเป็นแพทย์ในช่วงแรกที่จังหวัดเพชรบุรี
และต้องประสบกับการเดินทางอันแสนลำบาก
ตนเองไม่สามารถควบคุมความรู้สึกเหนื่อยล้าที่เกิดขึ้นได้
จนกระทั่งผู้ร่วมเดินทางรายหนึ่ง
บอกเล่าว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ในเส้นทางสายเดียวกัน
มีบุคคลผู้หนึ่งเดินทางมาด้วยความมุ่งมั่น
และไม่ย่อท้อต่อเส้นทางแม้แต่น้อย
นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หมอกล้องยอมรับว่าคำตอบที่ได้ยิน
ทำให้ตัวเขารู้สึกละอายใจ
และครุ่นคิดตลอดทั้งคืนถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น

จะขอดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ของพ่อหลวงแห่งแผ่นดินไทย
ผมก็ถามตัวเองว่าทำไมท่านต้องเหนื่อยอย่างนี้ทำไมท่านต้องต้องทำอะไรแบบนี้ภาพที่เรา
ทำไมท่านถึงต้องทำแล้วทำมาตลอดอะ ถ้าถึงวันนี้ เจ็ดสิบปีแล้วอะ มันมากกว่าอายุผม สองเท่าตัวกว่าๆซึ่งท่านทำงานอย่างนี้ทุกวัน กี่เท่าไม่รู้
เอาแค่วันนี้ที่ผมทำงานหนักเท่าท่านยังไม่เคยมีเลยอะครับ
มันก็เลยรู้สึกว่าท่านทำทำไม
ก็เพราะท่านรักประชาชนของท่าน
เราเป็นข้าราชการนะครับ

ไม่เคยอะไรกับคำว่าข้าราชการเลย

ค่าราชการมันคือค่าของราชการนี้
มันเหมือนแบบ เป็นตัวแทนของท่าน
ที่เป็นคนกลางระหว่าง ท่านกับประชาชน
ขอเป็น เศษเสี้ยวธุลีดินก็ได้ครับ
ส่วนหนึ่งที่ที่จะจะช่วยแบ่งเบาอะไรท่านได้
พูดได้เต็มปากว่าวันนี้ ผมได้ เริ่ม
ใช้คำว่าเริ่มผมได้เริ่มเดินตาม รอยพระบาท
ที่พระองค์ท่านทรงก้าวนำไปแล้วนะครับ
และแม้ทุกหัวใจบนพื้นแผ่นดินนี้ยังคงโศกเศร้า
แต่พันตรีนายแพทย์สรวิทย์สุบุญก็เชื่อว่า
สิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดนับจากนี้
คือการเดินตามรอยพ่อสารต่อพระราชปนิษฐานของพระองค์
ด้วยการทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด